มต่อชีวิตครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่ครอบครัวของป้าเพชรจากราชบุรีนะครับ
จะต้องร่วมช่วยกันเพื่อตอบคำถามทั้งหมดสี่ข้อนะครับ
นั่นหมายความว่าถ้าถูกสี่ข้อเขาจะได้ทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
เอาใจช่วยนะครับคุณผู้ชมถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
จ๋าลุงเคยดูรายการเราใช่ไหมครับ
พอถึงช่วงนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ

วันนี้เป็นหน้าที่ของเราแล้วนะ

ถ้าพร้อมแล้วเชิญป้าเพชรมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามของเรามีอยู่ห้าเรื่องด้วยกัน จ้ะ
แต่ป้าจะต้องเลือกก่อนเป็นคนแรกและเรื่องแรก
แล้วป้าต้องวิเคราะห์ไว้นะครับว่าอีกสี่เรื่องที่เหลือใครดี

จ้ะ เอาละถ้าพร้อมแล้วมาดูทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดราชบุรี
เรื่องที่สอง ข้อมูลคนในครอบครัว
เรื่องที่สาม ความรู้รอบตัวเด็ก
เรื่องที่สี่โรงพยาบาลดำเนินสะดวก
เรื่องที่ห้าไทยรัฐทีวี
อยากรู้ขอ

ป้าเลือกตอบในเรื่องโรงพยาบาลดำเนินสะดวกครับ

ทำไมถึงเลือกโรงพยาบาลล่ะครับ
มันใกล้ตัวแล้วเราไปหาบ่อย

หมอให้ยามากินความดันโลหิต

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในใบนัดแพทย์วันที่

ระบุให้ไปติดต่อยื่นบัตรนัดได้ที่ใด

ห้องประชุมวิลาวัน

ห้องตรวจโรควิลาวัน

ห้องนัดหมายวิลาวัน

ห้องธุรการวิลาวัน

ป้าคิดว่าเป็นห้องตรวจโรควิลาวันค่ะ

ห้องตรวจโรควิลาวันครับ

ป้าจะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ทำไมเลือกคนอื่นมาขั้นก่อนบ้างไม่ได้เลยไง อยู่กันมาสี่สิบกว่าปีแล้วไม่อยากห่างกัน นั่นแน่ นั่นแน่นี่คือกำลังใจเนาะลุงเนาะ อ่าแล้วป้าจะเลือกเรื่องไหนให้ลุงพินขึ้นมาตอบ
เรื่องนะครับเหลือเรื่องจังหวัดราชบุรี เรื่องข้อมูลคนในครอบครัว
เรื่องความรู้รอบตัวเด็ก
และเรื่องไทยรัฐทีวี
ขอเลือกจ้ะไทยรัฐทีวีจ้ะ
แกชอบดูเป็นแฟนช่องไทยรัฐอยู่
ขอให้โชคดีนะครับเชิญลุงพินมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ชอบดูอะไรมากที่สุดครับ
ร้องได้ให้ล้าน แล้วก็ดูเนี่ยรายการนี้แหละ

อะลุงผ่าน
ล่าสุดนี้ครับมีรายการใหม่
รายการชื่อแก๊งป่วนด้วนราคา
เป็นเกมโชว์สุดฮ่าฮ่าฮ่า
ที่รวมตัวของนักแสดงตลกถึงสี่คนด้วยกัน

ใคร ไม่ใช่พิธีกรรายการแก๊งป่วนดวนราคา
ตัวเลือกที่หนึ่ง บอลเชิญยิ้ม
ตัวเลือกที่สอง แจ๊สชวนชื่น
ตัวเลือกที่สามโรเบิร์ตสายควัน
ตัวเลือกที่สี่ค่อมชวนชื่น
อันนี้ก็เห็นหมดทุกวันเนี่ยเห็นอยู่ทุกวันเหมือนกัน

บอลเชิญยิ้มโรเบิร์ต
ความชวนชื่นนี่มีไม่มีแจ็คคนเดียว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วสิ

ถ้าพร้อมแล้วลุงพินเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองแจ๊สชวนชื่นครับ

ลุงจะต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วลุงจะเลือกเรื่องไหนให้น้องบาทครับ

นั่นก็คือเรื่องจังหวัดราชบุรี
เรื่องข้อมูลคนในครอบครัว
และเรื่องความรู้รอบตัวเด็ก

ทำไมลุงเลือกเรื่องนี้ให้กับน้องบาท
เขายังเป็นเด็กอยู่เขาต้องรู้อะไรหน่อย
ขอเชิญน้องบาทมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องบาทอยากตอบเรื่องไหนถามความรู้สึกหนูก่อน

อยากตอบจังหวัดเรื่องราชบุรีลุง
เอาล่ะสิความคิดเห็นชักไม่ลงกันนะฮะ

เคยดูการ์ตูนเรื่องม้าสีชมพูไหมลูก

ถ้าอย่างนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

น้องผมดูการ์ตูนม้าสีชมพูทุกวันครับ
ชื่อนี้มันคุ้นครับชื่ออื่นมันไม่ค่อยคุ้นครับ

ถ้าพร้อมแล้วน้องบาทเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปลูก

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่แหม่มขึ้นมาตอบลูก
ตอนนี้เหลือด้วยกันอยู่สองเรื่องนะลูกนะ
เหลือเรื่องจังหวัดราชบุรีกับเรื่องข้อมูลคนในครอบครัว
ครอบครัวครับ ครับ ข้อมูลคนในครอบครัว
เชิญแม่แหม่มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เป็นข้อมูลของคนในครอบครัวนะ

เรื่องที่เราจะถามนี่นะฮะคือเรื่องบัตรประจำตัวประชาชน
ในชีวิตทำบัตรประชาชนมากี่ครั้งแล้วครับ
สี่ครั้ง ครั้งที่บัตรหายไปสามครั้ง

เคยเห็นบัตรประจำตัวประชาชนของน้องบาสไหมครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ
เลขท้ายสามตัวบนบัตรประจำตัวประชาชน ของนายวิทยาตันเจริญหรือน้องบาส

หลังก็ไม่ค่อยได้จับบัตรประชาชนของเขา
ลังเลแค่สองศูนย์สองศูนย์ห้ากับสองศูนย์ห

แหม่มเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ในช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับมาฟังเฉลยไปพร้อมๆกันกับครอบครัวของป้าเพชรจากจังหวัดราชบุรี
จะสามารถคว้าเงินทุนสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทกลับบ้านได้หรือไม่ในเกมต่อชีวิตครับ